คุณผู้ชมครับตอนนี้บริษัทขนส่งหรือบกษมีการเตรียมรถเสริมนับพันเที่ยวครับ
เป็นการรองรับประชาชนที่เดินทางเข้ามาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ตอนนี้ประชาชนเดินทางมายังไม่ค่อยหนาตาเท่าไหร่
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณกรกรัฐโกวิชัย รายงานมาจากสถานีขนส่งหมอชิตสองครับ
เย็นนี้ขสมกประเมินว่าจะมีประชาชนทยอยมาใช้บริการรถชัตเติลบัสที่ทางขสมกจัดเตรียมเอาไว้ให้มากขึ้นกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

บริษัทขนส่งหรือบขสเปิดเผยตัวเลขผู้โดยสารเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพทั้งสามแห่ง
ว่าบขส.ได้จัดเพิ่มเที่ยวรถโดยสารทั้งรถบขส.รถร่วมรถตู้ในเที่ยวขาเข้าจากปกติอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เที่ยวเพิ่มขึ้นโดยการใช้รถวิ่งเสริมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เที่ยวรวมแล้วทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เที่ยวรองรับผู้โดยสารได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อย คนโดยได้เตรียมแผนรองรับประชาชนที่เดินทางที่จะเข้าไปร่วมในพระราชพิธีโดยประมาณการเที่ยววิ่งผู้โดยสาร
เส้นทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดเที่ยววิ่งรถประมาณ ห้าพันแปดสิบหก เที่ยวต่อวันรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนเส้นทางภาคตะวันออกจัดเที่ยววิ่งรถประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เที่ยวต่อวันรองรับผู้โดยสารประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อย คนและเส้นทางทางภาคใต้นะคะจัดเที่ยววิ่งรถประมาณ สองพันเก้าร้อย เที่ยวต่อวันรองรับผู้โดยสารประ
ต่อวันนะคะ รวมแล้วเที่ยววิ่งทุกภาคทุกเส้นทางนะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย เที่ยวต่อวัน รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ
เพื่อไปให้บริการประชาชนที่ท้องสนามหลวง
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

พรุ่งนี้จะได้ออกมาทำเข้าในกลุ่มเลย
ก็ตลอดค่ะจนกระทั่งยี่สิบหก
เพราะว่าอันนี้เราถวายท่านไงไม่มีอะไรทดแทนพระคุณท่าน
ก็ทำเท่าที่ทำได้ ปกติเนี่ยงานของท่านเนี่ยตัวเองไม่ได้พลาด
มีอะไรก็ไปหมด ไปวางดอกไม้ไปกราบอะไรก็ไปทุกอย่างที่เขามีให้เราทำหมด
แล้วทำไมทำไมเลือกมาใช้บริการ shuttle bus
เพราะเป็นคนใช้รถเมย์อยู่แล้วแล้วก็รู้ถนนหมด
แล้วมาตรงนี้ก็มาต่อรถนี้ก็รู้ก็เลยมาเลย มาหลายวันแล้วค่ะ
เขาไปหลายหลายเรื่องแล้ว ในวันที่ยี่สิบหกตั้งใจที่จะไปด้วยไหมคะ
ไปยี่ห้าเลยค่ะยี่ห้าไปเริ่มเลยค่ะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ด
ก็เป็นเรื่องอันนี้อยู่หน่วยแพทย์แล้วแต่เขาจะให้เราทำ
เอาว่าไปเป็นผู้ช่วยอะไรก็ได้แล้วเราเป็นนวดไงฮะ
แล้วนวดแผนโบราณของวัดโพ คิดว่าทำอะไรได้ตรงนั้น
อาจจะช่วยในด่านแรกแต่จริงตอนนั้นค่อยเราทำอะไรเรายังไม่รู้นะคะ
แต่เราถือว่าเราเราไปก่อนเดี๋ยวไปจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
แล้วพรุ่งนี้ได้มาเตรียมไปเลยแต่เช้าเพราะต้องมีต้องมีหมวกมี มีคองนะฮะ
มีผ้า วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเอาแต่แค่จิตอาสาเข้ามา

โดยการพาผู้โดยสารทุกคนเข้าไปให้ใกล้งานพระราชพิธีมากที่สุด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
สำหรับประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมา
เพื่อร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

สามารถมาใช้บริการรถชัตเติ้ลบัตรได้ที่
บริเวณลานจอดรถขอสมกค่ะ
ตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาได้ทุกวันค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองค่ะ
ครับขอบคุณคุณกนกรัฐนะครับ